เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับนักปั่นจักรยานคนหนึ่งนะคะเขาใช้เวลาหนึ่งปี
ในการปั่นจักรยานระยะทางประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลค่ะคุณ ปั่นไปถึงไหนรู้ไหม โอ้โฮ
สิบเอ็ด ประเทศอาเซียน ใช่ถูกต้องคุณแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก เฮ้ย อาเซียนเลย
พี่ตูนบอดี้แลมนี่แหละค่ะตอนนี้นะคะเขาปั่นเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ
บ้านเขานี่เดี๋ยวเราไปปักหมุดพร้อมกันเลยไปกันเลยที่จังหวัด ยะลาค่ะ
ปั่นกลับมาถึงยะลาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูหน่อยสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คุณพี่คนนี้นะคะ
เป็นนุ่มวัยสามสิบปีชื่อว่านายฮาบิบคอแดะค่ะสามารถทำตามความฝันได้สำเร็จ
ใช้เวลาประมาณ สี่ร้อยเก้า วัน ใช่ค่ะคุณนำรถจักรยานคู่ใจ ก็ปีกว่านะ
ออกเดินทางไปยัง สิบเอ็ด ประเทศอาเซียน รวมระยะทางกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร
แล้วก็เพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงจังหวัดยะลาเมื่อวานนี้ค่ะ ก่อนที่จะมุ่งหน้ากลับบ้านเกิดในพื้นที่อำเภอยะหา
เพื่อไปพบครอบครัวต่อไป นายฮาบิบเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเริ่มออกเดินทางตั้งแต่วันที่สองตุลาคมปีที่แล้ว
แล้วก็มีนายนเรสวนนันทสุธิวารีร่วมเดินทางไปด้วยเป็นเวลาอีกหนึ่งเดือน
และหลังจากนั้นเขาก็เดินทางเพียงลำพังค่ะโดยนายนเรศวรเนี่ยเคยท่องเที่ยวไปทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย
ด้วยรถจักรยานเพียงหนึ่งคันมาแล้ว จึงเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของการเดินทางครั้งนี้ของเขาด้วย อืม
พร้อมบอกอีกว่ารู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ทำตามความฝันสำเร็จ
และทำให้ผู้คนใน สิบเอ็ด ประเทศอาเซียนได้รู้จักและอยากมาเที่ยวในจังหวัดยะลา
ที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจสำคัญผลักดันให้เขาสามารถทำแบบตามเป้าหมายได้สำเร็จลุล่วงค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าหนึ่งในนั้นก็คงไม่พลาดจะเป็นพี่ตูนนะฮะ
เพราะว่าตลอดก่อนที่ที่พี่ตูนจะมาวิ่งเนี่ย
ผมอยู่ระหว่างทางผมก็เปิดเพลงความเชื่อของพี่ตูน
ในการ กล่อมตัวเองเพื่อที่จะให้มีพลังสู้
เอ่อเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือ คือ
หลายคนมันเยอะที่เป็นแรงบันดาลใจครับ
แล้วเราอยากบอกอะไรถึงพี่ตูนไหมครับ ก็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
นะที่เขาไปยังสถานที่ต่างแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะฮะ

อุ้ยไปคนเดียวด้วยนะใช่ไหม
แต่ก็ยอมรับว่าได้เจอกับมิตรภาพที่ดีมากมายเช่นกันที่แลกมานะคะ
ซึ่งเขาจะนำประสบการณ์ในครั้งนี้ไปพูด
เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับบรรดานักเรียนนักศึกษาตามสถานศึกษาต่าง
เพื่อเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทาง
และความมหัศจรรย์ของ สิบเอ็ด ประเทศในอาเซียนค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการทำตามความฝันที่ยิ่งใหญ่

แล้วที่สำคัญนะคือเขานำเอาเรื่องราวของประเทศไทย

ให้คนในประเทศอาเซียนอยากที่จะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วย
การประชาสัมพันธ์ไปในตัวด้วยนะครับ